คุณผู้ชมไปดูร้านขายของชำคราวนี้ก็เจอเหมือนกันค่ะ
เป็นมิจฉาชีพมาหลอกพาไปที่โคราชหน่อย
คือมิจฉาชีพเขาก็มาหลอกให้เปิดบินขายสินค้า
ขณะเจ้าของร้านบอกเองนะว่ายังไม่มีเงินสด
แบบนี้เรารับเรื่องร้องทุกข์เป็นประจำเนาะ
ใช่แล้วก็รอบนี้สูญเงินไปประมาณหมื่นนึง
คุณผู้ชมหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกแล้ว
มิจฉาชีพก็เลยมาเตือนภัยมาย้ำเตือนกันไว้
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิด ขึ้นที่พื้นที่ตำบลดอนหวายครับ
ที่อำเภอโนนสูงที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ผู้เสียหายคือพี่คนนี้เลย
พี่ปิ่นเก้าประกอบผลสายผ้ากันเปื้อนสีน้ำเงินนี่แหละค่ะ
เป็นเจ้าของร้านขายของชำอยู่ในหมู่บ้าน

ขับรถเก๋งสีดำมาพี่ก็จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้

แล้วตอนนั้นเขาก็มาขายสินค้า
เอาเอกสารต่างเอารายการสินค้ามาให้พี่ดู
แล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องเปิดบิน

เขาเอาเอกสารนี้มาให้ดูเลยเห็นไหมคะ
ซึ่งตอนนั้นเองคุณพี่ปิ่นก้าวเขาก็ไม่มีเงินสดติดตัวไง
ก็เลยบอกว่าเอางี้ได้ไหมเดี๋ยวขอโอนเงินให้
แต่คนร้ายบอกว่าเอางี้
พอคนร้ายได้เงินไปคนร้ายบอกว่า
พี่รอหน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอาตู้แช่มาลงให้เอามาส่งให้

พี่ปิ่นเก้าเขาก็จัดที่จัดทางเตรียมรอตู้แช่มาส่งแล้ว

โทรศัพท์ไปหาติดต่อไม่ได้จ้า
พอติดต่อไม่ได้เสร็จแล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวฟังพี่ปิ่นเก้าเขาบอกค่ะครับ
ให้หนุนนางโตะหนุนชวนคุย
ประมาณว่าให้เราเป็นตัวแทนของชุมชน
จะเอาของมาลงแต่ต้องเปิดบิน

พันสองร้อย เออหมื่นเนอะหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ
ถึงจะได้เป็นตัวแทนของบริษัทเขา
แล้วก็จะเอาตู้แช่มาให้ลงให้ยืม
ให้ยืมตู้แช่แล้วก็พาไปกดเงิน
เอาของมาเลี้ยงให้มันดูเยอะยาว
นี่แหละพี่เขาบอกเห็นไหมเป็น
เหมือนเป็นตัวแทนของหมู่บ้านอย่างนี้
มาที่เดียวอย่างนี้เขาก็เลยเชื่อ
ทีนี้พี่เขาก็บอกด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้แจ้งความเอาไว้แล้ว
ที่สพนสูงจะให้ตำรวจเร่งติดตามหน่อย
จับกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพนี้หน่อยเข้ามากันสองคนนะคุณผู้ชม
แล้วก็มากันขับรถเก๋งสีดำแต่พี่เขาจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้
ทีนี้ก็เลยฝากเตือนฝากเตือนไปยังร้านค้า
ที่เขาเปิดกิจการใหม่บอกให้ระวังนะ
ถ้าเกิดว่ามีใครมาหลอกลักษณะแบบนี้เนี่ยต้องดูให้ดีก่อนนะคะ